อีกหนึ่งอันที่มันเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องของราคาแก๊สหุงต้ม

เพราะว่าเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิตเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ทางคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานแห่งชาติ

เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาราคาแก๊สหุงต้ม

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คครับ

เรื่องน้ำมันเรื่องพลังงาน
มันเป็นปัจจัยของการดำรงชีวิตจริงครับ

ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเรา

เราเจอปัญหาเรื่องโควิดระบาด
ส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพ
ส่งผลกระทบต่อรายได้
เรียกง่ายว่ารายได้ลดลง

มันก็ลำบากกันทั้งประเทศอะครับ
แล้วพอมาเจอราคาน้ำมันแพงขึ้นไปอีก
มันมีความรู้สึกว่าถูกกระทำถูกกระทบซ้ำ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนกันยา

โอ้เข้าปั๊มต้นสัปดาห์ปลายสัปดาห์
สัปดาห์น้ำมันขึ้นทั้งต้นสัปดาห์ปลายสัปดาห์

น้ำมันปรับราคาขึ้นหกครั้งครับ

เราเจอเรื่องน้ำท่วมซ้ำเข้ามาอีก
ความลำบากก็เพิ่มเข้ามาอีก
มันก็ทุกข์ซ้ำทุกซ้อน
เจอทั้งโควิดเจอทั้งน้ำท่วม
เอาแล้วมาเจอราคาน้ำมันแพง

เราต้องจับตาดูประเด็นเรื่องนี้ครับ
กบงประชุมด่วนนัดพิเศษ
อุ้มราคาแก๊สหุงต้มกับดีเซล

คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ตอนนี้มีรองนายกสุพัฒนภงพันธ์มีเช่า
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอยู่ด้วยเนี่ย

แนวทางที่เขาจะคุยกันวันนี้คือ
จะมีมติเรื่องเกี่ยวกับราคาแก๊สหุงต้ม

จะดูเพื่อจะตรึงราคาไว้อย่าให้ขยับไปตามกลไกตลาด
เพราะถ้าแก๊สหุงต้มขึ้นราคาทุกครัวเรือนเดือดร้อนกันหมด

พ่อค้าแม่ขายที่ขายอาหารก็ต้องแบกรับต้นทุนเพิ่ม
เดี๋ยวก็จะเป็นเหตุผลเป็นต้นเหตุ

แกงก๋วยเตี๋ยว ปรับราคาขึ้นมาอีก
ฉะนั้นจำเป็นต้องตรึงราคาไว้ให้ได้เรื่องแก๊สหุงต้มเนี่ย

น้ำมันดีเซลเนี่ยเป็นน้ำมันที่เติมรถบรรทุกรถกระบะ

ถ้าไม่ตรึงราคาเอาไว้การขนส่งสินค้าก็มีต้นทุนเพิ่ม
แล้วจะกระทบต่อการขายสินค้า
คือเมื่อค่าขนส่งเพิ่มเดี๋ยวราคาสินค้าก็จะขยับตาม
อันนี้เป็นวัฒจักรที่หนีไม่พ้นมาทุกครั้งที่น้ำมันขึ้นราคา
ฉะนั้นต้องตรึงราคาดีเซล พื้นฐานเอาไว้ก่อน
อั้นเอาไว้อย่าให้มันเกินลิตรละสามสิบบาท
ราคาตลาดโลกราคากลไกการตลาดโลกจะเป็นยังไงก็ตามแต่เถอะ
แต่ว่าออกจากปั๊มเนี่ยอย่าให้เกินสามสิบบาท
แล้วเดนซินเนี่ยดีเซลเนี่ยเป็นราคาน้ำมันที่เราใช้มากนะครับ
วันหนึ่งก็บอกร้อยสามสิบกว่าล้านลิตร
เราใช้ดีเซนไปหนึ่งร้อยล้านลิตรต่อวัน
นอกนั้นเป็นเบนซินประมาณสามสิบกว่า
มีคำถามว่าการตรึงราคาแก๊สหุงต้ม
เรารับเขามาแพงแล้วมาขายถูก แล้วขึ้นราคาไม่ได้
บริษัทขายน้ำมันปั๊มน้ำมันใครเขาจะยอมเข้าเนื้อ
อธิบายว่ามีวิธีการที่จะทำได้ครับ

ดึงเงินเอามาจากกองทุนน้ำมัน มาชดเชยให้บริษัทขายน้ำมัน
ในส่วนต่างที่ราคาเพิ่มขึ้นจากราคาที่ตรึงไว้
ท่านผู้ชมคงจะได้ยินชื่อคุ้นแล้วล่ะว่าไอ้กองทุนน้ำมันกองทุนน้ำมันมันเป็นยังไง
จริงก็ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วครับ
กองทุนนี้เขาจะเก็บเงิน
จากราคาน้ำมันราคาก๊าซ
ที่ขายให้ประชาชนเนี่ย

ราคาน้ำมันดีเซลในหนึ่งลิตรเนี่ย
ชักเข้ากองทุนประมาณหกบาทเยอะเหมือนกันนะครับ

ที่ราคาน้ำมันตลาดโลกมันขยับราคาขึ้น
บริษัทน้ำมันเขาจะขึ้นราคาตาม
เราก็เอาเงินค่าตงที่เก็บไว้ในกองทุนน้ำมันเนี่ย
เอาไปชดเชยเพื่อตรึงราคาน้ำมันไว้

เป็นการตรึงราคาโดยใช้กลไกของกองทุนน้ำมันเข้าไปช่วย
แล้วที่เราเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วใช้ไปเก็บไว้ใช้ไปเนี่ย
ล่าสุดลองดูตัวเลขหน่อย

เอาเฉพาะบัญชีแก๊สหุงต้มนะ

เพราะว่าเราต้องชดเชยให้
ไม่ให้ขึ้นราคาแก๊สหุงต้ม
ติดลบอยู่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านบาท
มันใกล้เพดานที่กำหนดไว้
เพดานที่กำหนดไว้คืออย่าให้เกินหนึ่งหมื่นแปดพันล้านบาท

กองทุนที่บัญชีน้ำมันโอ้เก็บไว้เก็บไว้เยอะครับแล้วเป็นบวกอยู่กว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันล้าน
เนื้อหาที่กบงจะประชุมวันนี้คือ
ให้ซื้อขายในราคาเดิมต่อไปได้อีก
อย่าลืมนะว่าติดลบอยู่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้านนะ
ก็ต้องเอาเงินมา ถามว่า

แนวทางที่คิดกันไว้คือ
ให้สภาพัฒน์ที่เขามีหน้าที่กันกรอง
เอาเงินกู้ไปใช้เรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย
ให้สภาพัฒน์อนุมัติเงินกู้ห้าแสนล้าน

ตุลาพฤศจิกาธันวามกราปีปีหน้า

กบงประชุมกันแล้วจะคลี่คลายปัญหาเฉพาะหน้านี้ได้

เออทำไมช่วงนี้ราคาน้ำมันมันแพงขึ้นแพงขึ้น

ดีเซลเนี่ยเดือนเดียวปรับราคาขึ้นหกครั้ง
เหตุที่น้ำมันแพงอธิบายง่ายง่ายว่าหนึ่ง
หลังจากโควิดคลี่คลาย
เศรษฐกิจหลายประเทศเขาเริ่มฟื้นตัว
เมื่อเริ่มฟื้นตัวก็ใช้รถมากขึ้นใช้น้ำมันมากขึ้นใช้พลังงานมากขึ้น

เมื่อความต้องการใช้พลังงานมากขึ้น
แต่น้ำมันที่ผลิตออกมาไม่ได้เพิ่มตาม
ถามว่าทำไมไม่ได้เพิ่มตามเพราะ
เขาไม่ผลิตน้ำมันเพิ่ม
เขากลัวว่าผลิตเพิ่มออกมาเดี๋ยวราคาตก

สหรัฐอเมริกานี่ก็เป็นประเทศผลิตน้ำมันไม่น้อยนะครับ
สหรัฐอเมริกาเจอพายุเฮอริเคนถล่มเข้าไปหลายลูก
ก็เลยผลิตน้ำมันไม่ได้มีปัญหา
มันก็เลยกลายเป็นว่าความต้องการน้ำมันเนี่ยมันมีมาก
แต่ผลผลิตออกมาน้อยก็ต้องราคาแพงเป็นหลัก
แล้วมันมีแนวโน้มจะสูงขึ้นไปเรื่อยด้วยนะ
เขาประเมินกันว่าก่อนสิ้นปีมันน่าจะสูงถึงเก้าสิบเหรียญ

ฉะนั้นถ้ามันจะขึ้นไปอีกทางแก้ มียังไง
ก็อย่างที่ว่าใช้กองทุนน้ำมัน
แต่ว่าถ้ารัฐบาลจะช่วยมันมีช่องทางที่รัฐบาลจะช่วยได้
ถ้าจะช่วยนะ ช่วยยังไงครับ
ตอนนี้ ในน้ำมันหนึ่งลิตรเนี่ยเราต้องเสียภาษีโน่นภาษีนั่นสารพัด
รวมทั้งจ่ายเงินเข้าหักเข้ากองทุนน้ำมัน
ด้วย ภาษีตัวสำคัญคือภาษีสัมปสามิตร
เดี๋ยวนี้ท่านรู้ไหมครับว่า ในน้ำมันดีเซลหนึ่งลิตรเนี่ย
เราต้องเสียเป็นภาษีสรรพสามิตร ห้าบาทเก้าสิบเก้าสตังค์
ในหนึ่งลิตรนะ ถ้ารวมแวดเข้าไปด้วยก็หกบาทกว่า หกบาทกว่า
ประเทศไทยเคยเก็บภาษีน้ำมันสัมภาษามิตรถูกที่สุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท
สัมภาษามิตรน้ำมันเนี่ยมันง่ายดี ก็ขยับราคาขึ้นมาเรื่อย
เพื่อหาเงินเข้ารัฐสุดท้ายขึ้นมาก็ลิตรละหกบาทกว่า
อย่างที่ว่าเอาเงินเข้ารัฐเอาไปใช้โน่นใช้หนี้ยิ่ง
ภาวะที่รัฐบาลอยู่ใกล้ภาวะถังแตกเนี่ย
ภาษีน้ำมันเนี่ยหมูในอวยเลยครับ
ฉะนั้นถ้ารัฐจะลดภาษีสัมภาษามิตรลงมา
จากปัจจุบันเนี่ยประมาณหกบาทเนี่ย

เก็บไปครึ่งหนึ่งได้ไหมรัฐยอมเฉือนเนื้อหน่อยได้ไหม
ประชาชนจะจะช่วยประชาชนได้มาก

รัฐบาลจะยอมควักเนื้อที่เถือไปจากประชาชน
คืนกลับให้สู่ประชาชน
ในช่วงที่ประชาชนเจอความยากลำบากอย่างนี้

ประชาชนเจอทุกข์ซ้ำทุกข์
อนเจอโควิดขาดรายได้รายได้ลดตกงานธุรกิจปนปี้
มาเจอน้ำท่วม แล้วมาเจอเรื่องราคาน้ำมัน
ถามว่าถ้าไม่ช่วยกันตอนนี้แล้วจะช่วยกันตอนไหนครับ
ก็ฝากรัฐบาลเรื่องนี้ในช่วงขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

เขาเรียกว่าช่วงข้าวยากหมากแพงในช่วงนี้
ทั้งวิกฤตโควิดสถานการณ์อุทธกภัย
แล้วก็ปัจจัยต่างที่ทำให้เกิดภาระ

ใช่ค่ะนี่คุณสืบสกุลพูดถึงเรื่องน้ำท่วม
น้ำท่วมข้าวยากหมากแพง เรานำเสนอ ครับ